เอาล่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งครั้งนี้
เดี๋ยวเราจะติดตามผู้สื่อข่าวคนนี้ของเราไป
ผู้สื่อข่าวเสียงดีคุณยุธยาตุ้มี

ไปไหว้หลวงปู่ทวดตำนานเรื่องเล่านะครับ
ถึงวัดช้างให้เลยทีเดียวที่จังหวัดปัตตานี
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มี
น

มาถึงที่นี่ก็ไม่พลาดนะครับที่จะมากราบไหว้สักการะหลวงปู่ทวด
เหยียบน้ำทะเลจืดที่ชาวพุทธ
โดยเฉพาะคนปากใต้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก

จุดแรกที่ผมได้สักการะก็คือสถานที่
ที่เคยเป็นสถูปบรรจุอัฐิหลวงปู่ทวด
ถือเป็นจุดแรกที่สร้างขึ้นเลยนะครับ

หลังมีทางรถไฟสายหาดใหญ่สุไงโกลกตัดผ่าน
วัดช้างให้ถือเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองปัตตานี
สร้างขึ้นกว่า สามร้อย ปีมาแล้ว
แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดสร้าง
มีประวัติเพียงว่าหลวงปู่ทวดเข้าไปบูรณะ

ภายในวิหารมีรูปปั้นหลวงปู่ทวดเท่าองค์จริงประดิษฐานอยู่
นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมของสถูปเจดี มณฑป อุโบสถ และหอระฆังที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง
ส่วนประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ทวดค่อนข้างจะซับซ้อนมีหลายเรื่องเล่า
เจ้าอาวาสวัดช้างให้รูปปัจจุบันเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ทวดเกิดที่นครศรีธรรมราช
ก่อนจะไปศึกษาที่พระนครศรีอยุธยาแล้วได้สมณศักดิ์เป็นสมเด็จ
ท่านก็ไปได้รับแต่งตั้งมีสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะที่อยุธยา
ชื่อว่าสมเด็จราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์
ลาออกจากสมเด็จพระสังฆราช
ก็มาพักอยู่ที่วัดพระโคะจึงเป็นวัดบ้านเกิดท่าน
หลังกลับบ้านเกิดหลวงปู่ทวดก็พัฒนาวัดวาอาราม

แล้วกลับมาบูรณะวัดร้างในเมืองปัตตานี

แต่ก็ทุดงกลับไปมาเลเซียต่อกระทั่งมรณภาพ
ลูกศิษย์จึงได้นำร่างกลับมายังวัดช้างให้
เพื่อทำพิธีทางศาสนา
ส่วนเรื่องอภินิหารเหยียบน้ำทะเลจืดก็มีหลายเรื่องเล่า
หนึ่งในนั้นท่านเจ้าอาวาสเล่าว่า
เกิดขึ้นเมื่อครั้งหลวงปู่ทวดเดินทางโดยเรือ
ไปยังกรุงศรีอายุทยา
ขึ้นเรือจากนครศรีธรรมราชจะไปอยุธยาเนี่ย ในระหว่างทางนั้นเกิดพายุ
เรือก็ไปไม่ได้ ก็เลยทอดสมออยู่ที่นั่นหลายวัน
จนกระทั่งน้ำน้ำจืดในเรือนั้นหมด พอน้ำจืดในเรือหมด
ไอ้คนไตเรือก็เจ้าของเรือก็โทษหลวงพ่อ
ว่าเขาเดินเดินเรือสายนี้ เส้นทางนี้ ไม่เคยโดนพายุแบบนี้
คงจะถ้าพูดเดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆว่าคงจะซวยอยู่พระองค์นี้
จนกระทั่งน้ำในในเรือนั้นน่ะน้ำจืดในเรือนั้นหมด
ไอ้เจ้าของเรือก็จะเอาหลวงพ่อเนี่ยไปปล่อยเกาะ
เขาว่าเป็นซวยอยู่ที่พระนี่

ลงเรือเล็กท่านก็เอาเท้าเหยียบมาในน้ำ
แล้วให้เด็กเรือนั่นแหละให้ตักน้ำที่ท่านเหยียบนี้มาดื่ม
ว่าน้ำที่ท่านเหยียบนี้มันจืดไหม
เด็กเรือก็ตักน้ำที่หลวงพ่อเหยียบอยู่เอามาดื่ม
เลยบอกเจ้าของเรือไตเรือว่าน้ำที่หลวงพ่อเหยียบนี่แหละจืด
แล้วก็กราบขอโทษ แล้วรับปากจะไปส่งถึงอยุธยา
ทุกวันจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ที่เริ่มสายศรัทธาเข้ามาสักการะหลวงปู่ทวด

โดยเปิดทุกวันระหว่าง แปด นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาครับ